อีกหนึ่งคลิปชนแล้วหนีเหมือนกันนะคะ
แต่อันนี้เป็นเหตุการณ์ระหว่างรถเก๋งกับรถจักรยานยนต์ค่ะ
กรณีผู้ใช้งาน เฟซบุ๊ก ชื่อพานุวัฒน์ ปินาสาร
ได้เผยคลิปขณะขับรถยนต์ไล่ล่าเก๋งฮอนด้าซิตี้
ที่ก็ขับรถชนรถจักรยานยนต์ก่อนลากไปไกลหลายกิโลเมตร
ภายในพื้นที่เขาตาโลจังหวัดชนบุรี
แล้วก็อ้างว่าผู้ขับขี่รถฮอนด้าเนี่ยมีอาการมืนเมาร่วมด้วย
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจโทสมคิดเฮงเสถียรสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรหนองปลือจังหวัดชนบุรี

เปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนวันที่ สิบเก้า เมษายนเวลาประมาณ สามทุ่ม
ขณะที่นายธีรศักดิ์ผ่องศรีใสอายุ สามสิบเอ็ด ปี
กำลังขับรถเก่งฮอนด้าซิตี้
ทะเบียนขอไข่รอเรือ ห้าหนึ่งเจ็ดสาม ชลบุรี
มาตามถนนเรียบรถไฟมุ่งหน้าเข้าเขาตาโลค่ะ
พอถึงสี่แยกตัดกับซอยเนินพลับหวาน
นายธีรศักดิ์เปลี่ยนใจจากเดิมจะเลี้ยวขวาเป็นมุ่งหน้าตรงไป
ส่งผลให้ชนเข้ากับรถจักรยานยนต์ของพลทหารเกรียงศักดิ์ฐานวิหาร
อายุ ยี่สิบสอง ปีที่ขับขี่มาจากถนนสุขุมวิท
่งหน้าเนินพลับหวานจนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
เบื้องต้นนายธีรศักดิ์ให้การว่าสาเหตุที่ไม่หยุดรถเนี่ย
เนื่องจากเกิดความตกใจเพราะถูกรถยนต์คันหลังไล่ตามมา
แล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยเพิ่งขับรถยนต์มาได้ สามถึงสี่ เดือนเท่านั้นเองนะคะ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ยินดีที่จะรับผิดชอบผู้เสียหายทุกอย่าง
คือขับหนีไปไม่ได้หยุดรถตอนแรกแต่สุดท้ายก็ตามตัวเจอแล้ว

ส่วนประเด็นที่ผู้ถ่ายคลิปที่เขาบอกโอ้โหล่าตามไปเลย
ทางเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าไม่พบนะคะ
ซึ่งก็ได้นัดหมายสอบปากคำเพิ่มเติมเมื่อช่วงค่ำของวานนี้
แต่ผู้ก่อเหตุก็ขอเลื่อนออกไปเป็นช่วงบ่ายวันศุกร์
ตำรวจก็เตรียมแจ้งข้อกล่าวหา สาม ข้อหาด้วยกันค่ะ
หนึ่งคือฐานขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ
สองขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย
และสุดท้ายไม่หยุดรถให้ความช่วยเหลือตามความสมควรค่ะ
แต่ละคลิปก็เป็นคลิปอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนท้องถนน
นะคะทำให้นึกถึงข้อเสนอของนายแพทย์แท้จริงสิริพานิช
เลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับ

บนท้องถนนต่อเนื่องจากช่วงสงครานที่ผ่านมาหยุดยาว
แล้วก็มาต่อเนื่องกับคลิปที่เราเห็นหน้าจอเนี่ยนะคะ
แพทย์แท้จริงเสนอบอกว่าอยากจะให้ภาครัฐสนับสนุน
ให้รถทุกคันติดกล้องหน้ารถ
สนับสนุนยังไงเช่นรถคันไหนติดกล้องหน้ารถ

หักภาษีได้หักลดหย่อนค่าใช้จ่ายได้
เป็นการสนับสนุนให้ตรวจสอบกันเอง

เพราะว่าในแพทย์แท้จริงบอกว่าถึงจุดแล้ว

ในการแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนน
เพราะเกิดขึ้นเยอะจริงในบ้านเรา

แต่การเปลี่ยนเลนกระทันหันแบบนี้
คนก็ชนสิบคนนะคะ

เพราะดีจริงนะคะที่คนที่ถูกชนเนี่ย
ไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือว่าถึงขั้นเสียชีวิต

เสียเวลาดีกว่าทำให้คนอื่นเสียชีวิต